คุณผู้ชมคะเราตามกันต่อนะคะกรณีที่มีหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปี
เธอบอกว่าเธอตกเป็นเหยื่อของพฤติสาวนาเดีย
หลอกให้รักหลอกให้หลง

หลอกเงินเข้าไปสักประมาณเกือบสองล้านบาท

เพราะผู้ชายคนนี้ไปร้องขอความช่วยเหลือ
จากทนายรณรงค์แก้วเพชรฟังหนึ่งนะ
คนที่อ้างว่าตกเป็นเหยื่อเป็นนุ่มอายุยี่สิบเจ็ดปี
มาคู่กันกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
เรื่องดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่าย
เพราะฝ่ายหญิงพฤติสาวนาเดียอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะ
วันนี้ค่ะควงคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
ไปแจ้งความกับสองคนนี้นะคะ
บอกว่าสองคนนี้หมินประมาทด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ
เพราะสองคนนี้คุณเห็นไหมไปแถลงข่าวทำให้เธอได้รับความเสียหาย
นี่ค่ะเป็นเรื่องเป็นราวนะคะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เอาเล่าย้อนไปนิดหนึ่งแล้วกันนะ
เผื่อบางคนยังอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าไปเจอกับนาเดียในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ
หลังจากนั้นก็ชอบพอกันนะฮะอยู่กินฉันสามีภรรยาเนี่ย
ได้สักประมาณหกเดือนหลังจากนั้นนาเดียเริ่มออกอาการ
คือไปยืมเงินเขา รวมแล้วเนี่ยโอนไปสักประมาณกว่าสองล้านบาท
คือตอนที่คบกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าฝ่ายหญิงมักจะขอขอเงินเพิ่ม
อ้างบอกว่าต้องนำไปจัดการปัญหาต่างๆสารพัดปัญหาเช่นอะไรบ้าง
มีอยู่ครั้งหนึ่งยืมเงินไปเก้าหมื่นบาทอ้างว่าติดปัญหาเรื่องสมุดบัญชีเงินฝาก
ทำให้ไม่สามารถนำเสื้อผ้าออกจากท่าเรือที่ขนส่งมาที่ท่าเทียบเรือที่ประเทศไทยได้
จนกระทั่งคุณผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีก็คือคุณโอม
มาทราบภายหลังว่าอ้าวเขาถูกหลอกแล้วมีคนถูกหลอกแบบเขาเนี่ย
สักประมาณห้าคนล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเรื่องไม่จบนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมา
มาพร้อมกับนาเดียนาเดียชื่อจริงว่าทิติรัฐพุทธศิลป์
มาพร้อมกันค่ะชี้แจงกับสื่อมวลชน
แล้วก็ไปที่สอนอบางเขนเลยนะไปแจ้งความดำเนินคดี
กับนายโอมและทนายรณรงค์แก้วเพชร
ในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ
เพราะทั้งสองคนไปแถลงข่าวบิดเบือนความจริง
เป็นภาพที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายนาเดียบอกว่า
ตนเองเป็นเพียงแม่ค้าขายของทางออนไลน์
ไม่ใช่พริตตี้สาวอะไรทั้งสิ้น
ตนกับนายโอมเคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยามานานกว่าหกเดือน
ตนไม่ได้โกงเงินอะไรนายโอมทั้งสิ้น
โอมให้ทั้งหมดเป็นการให้โดยเสน่หาระหว่างคบหากัน
ซึ่งเป็นการนำเงินไปลงทุนทำร้านเสื้อผ้าแล้วก็ร้านอาหาร
แต่ตนเองมีการโอนกลับคืนไปให้นายโอมแล้ว
บางส่วนสักประมาณ ห้าถึงหก แสนบาท

แล้วเรื่องค้างเก่าที่บอกว่ามีการฟ้องกันเรื่องข้อหาช่อกงอะไรเนี่ย
นาเดียบอกว่าเรื่องของการช่อกงหรือคดีช่อกงเป็นเรื่องเก่า
สารแขวงพระนครเหนือยกฟ้องไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ส่วนอีกคดีที่สนสำเรย์ก็อยู่ในชั้นอายการ
ส่วนที่มีการกล่าวหาว่าตนเองเนี่ยมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังไปข่มขู่นายโอม
ตนยอมรับนะว่าเคยมีนักการเมืองคอยดูแลอยู่ ห้าถึงหก ปี
ก็เป็นการช่วยเหลือกันเท่านั้นเวลาที่ตนมีปัญหาและไม่ได้มีการข่มขู่แต่อย่างใด
ถ้าเกิดว่าโอมอยากได้เงินคืนตนก็พร้อมที่จะเจรจาเพราะที่ผ่านมา
พยายามติดต่อนายโอมแต่ไม่สามารถติดต่อได้นาเดียเขาว่าอย่างนี้ฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ
เขาโอนเข้าบัญชีน้องชายนะคะประมาณล้านกว่าบาท
แล้วก็ก็มีการเหมือนยืมกันอย่างเช่นวันนี้เดียขาดอย่างจ่ายแชร์ไม่พอหรือว่าธุรกิจยังมีปัญหา
เขาก็เสนอที่จะแบบ หยิบยืมกับแม่ให้หรือดิ้นรนหาให้เดียตามหลักฐานที่เดียมีนะคะ
ก็เหมือนเหมือนเราอยู่กันเป็นแฟนกันอะพี่อยู่กันแบบผัวเมียเหมือนเนี่ยหนูขาดตรงนี้นะแบบนี้เขาก็พยายามดิ้นรนหาไอเดียหรือเดียก็หามา
ก็ เวลาโอนก็คือโอนเข้าบัญชีน้องชายเดียนะคะ ประมาณล้านกว่าบาทค่ะแล้วก็เดียมีการโอนกลับคืนเข้าไปตามหลักฐานที่มีก็คือประมาณหกแสนกว่าบาท
ไม่ใช่ว่าเขาโอนมาให้เดียฝ่ายเดียวเดียก็มีการโอนกลับคืนไปด้วยตามหลักฐานเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมตำรวจว่าไง
แล้วหลังจากนี้จะออกหมายเรียกทั้งสองคนเนี่ยก็คือทนายรณรงค์แล้วก็คุณโอมเนี่ย
มาสอบปากคำตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ